กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูการรีวิวค่ะ
ไม่ใช่รีวิวสินค้าเหมือนที่เราเห็นทั่วไปนะคะ
เป็นการรีวิวกลงของคนสมัยนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
ภายในร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
คือพ่อค้าเขาก็ขายของตามปกติปรากฏว่าลูกค้าค่ะเข้าไปในร้าน
แล้วเหมือนว่าจะไปซื้อหม้อหม้อซึ่งอยู่ในกล่อง
แล้วปรากฏว่าวิธีการของเขาคือเอาหม้อออกค่ะ
เอามีดคุณขานับไปนับมาเป็นสิบเล่มนะ
เข้าไปภายในกล่องแทนหม้อ
เนี่ยตอนจะไปจ่ายตังค์โอ้โหลุกลีลุกลนมาก
เร็วครับเจ้าของร้านบอกจะใส่ถุงให้
ไม่ต้องไม่ต้องผมรีบแกะหม้อไหมดูหม้อไหมเดี๋ยวมันบุบนะ
ไม่เป็นไร เอาแล้วหม้อบุบเอาไปทำอะไรล่ะคะคุณ ไม่เป็นไร เออ
คือไม่เป็นไรอะไรสักอย่างจะจ่ายตังค์อย่างเดียว
คุณผู้ชมค่ะมูลค่าของที่อยู่ข้างในกับหม้อเนี่ย
คือหม้อราคาถูกกว่าคุณนึกออกไหม
มูลค่าของมีดสักประมาณ สองพัน กว่าบาท
สุดท้ายพอเจ้าของร้านจับได้คุณขาไม่รอแล้ว
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดของร้าน
ทั้งในร้านทั้งหน้าร้านจับพฤติกรรมได้อย่างชัดเจน
ทีนี้เจ้าของร้านนะคะเขาบอกว่าอยากจะมาเตือนสติ
อยากจะให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าเดี๋ยวนี้พฤติกรรมพฤติการ
มันเนียนมากมันทำยังไงบ้าง

บอกว่าเฮียคิดเลยอ่า
ถามบอกว่าอันนี้ใบเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ใช่ไหมเอา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
นี่ผมเอาสองใบอ่านี่สองใบ ถูก
ผมเลยฉลาดหน่อยนะลองคิดดูอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาดูข้างในหน่อย
ว่าข้างในมีปัญหามีบุบอะไรไหมเผื่อความสบายใจของลูกค้า
เขาไม่ยอมให้เขาบอกไม่เป็นไรหนูก็ไม่เป็นไร
อ่าเอะใจเลยไหมครับเนี่ยเอามาดูอ่านี้ราคาอ่านี่ถูก
ร้อยยี่สิบเก้าบาทถูก อ่าร้อยยี่สิบเก้าบาทถูก อ่านี่ถูกอ่านี่เป็นไร
ผมก็อ่าโอเคแล้วไม่เป็นไรแต่อีกอันหนึ่งอ่า
ข้างในดูแล้วครับ มันมีอะไรอยู่ข้างในนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ของซ่อนอยู่ในนี้ครับ คุณผู้ชมค่ะพ่อค้ารายนี้ที่รีวิวกลโกงของลูกค้าลูกค้า
หัวหมอเนี่ยนะคะเจ้าของร้านชื่อว่านายมนตรีคำเงินอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นเจ้าของร้านเกาะหมีเซ็นเตอร์ร้านเกาะหมีเนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าตลาด
นัดเกาะหมีตำบลคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ก็มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คให้เราได้เห็นพฤติกรรม
พฤติการกลงแบบนี้นะคะคือคุณมนตรีเนี่ยบอกว่า
อย่างที่เราบอกไปนั่นแหละคุณหัวหมอจริงแล้วเนี่ยนะ
มูลค่าของของที่เขาโกงที่เขาเอานำมาจ่ายเงินตอนแรกเนี่ยนะ
ตอนที่เจ้าของร้านยังไม่เอกใจนะประมาณสามร้อยเก้าสิบแปดบาทเอง
แต่จริงแล้วมูลค่าที่เขาโกงไป สองพัน กว่าบาท
เพราะว่ามีดมันหลายเล่มไง เออเนี่ยคุณคะ
หลังจากนั้นพอเจ้าของร้านรู้ตัวเสร็จนะมันจวนตัวแล้วล่ะ
คนร้ายทำยังไงยกมือไหว้หนึ่งทียังมีมารยาทหน่อย
วางเงินสี่ร้อยบาทเอาไว้ให้ดูต่างหน้าบอกว่าเป็นค่าเสียหาย
หลังจากนั้นก็วิ่งออกจากร้านแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายหัวไปเลยค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าตนเองเนี่ยนะ
เปิดร้านขายของมาหกปีคุณคะโอ้ยรู้หมดแล้ว
กลงเนี่ยมาทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า
เขาก็เลยไหวตัวทันแต่สำหรับใครที่เพิ่งอาจจะไม่มีประสบการณ์มากนัก
ไม่ได้มีประสบการณ์โชคโชนอย่างพี่มนตรีเนี่ย
ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะเจ้าของร้านบอกว่า
ก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่
เอาคลิปมาโพสต์เพื่ออยากจะเตือนภัยก็เท่านั้นเองค่ะ
สรุปว่าการกระทำครั้งนี้ไม่คุ้มเลย
เสียตังค์ให้ที่ร้านด้วยสี่ร้อยของก็ไม่ได้นะ